คุณผู้ชมคราวนี้เดี๋ยวมาดูอุบัติเหตุหน่อยค่ะ
บอกก่อนรถกระบะเนี่ยพุ่งชนท้ายรถขยะครับ
แล้วพนักงานเก็บขยะมีทั้งอยู่บนรถร่วงลงมาแล้วมีพนักงานที่อยู่ข้างล่างด้วย
กระบะพังยับแต่จะให้ดูว่าพนักงานสองคนรอดเพราะอะไรค่ะ

โอ้โหเนี่ย แต่ก็หวิดตายนะฮะ
หวิดมากเป็นนาทีเฉียดมากค่ะแล้วที่รอดเนี่ยคือรอดเพราะถังขยะค่ะคุณผู้ชม
เนี่ยมันดีดออกมาทำให้ตัวพนักงานทั้งสองคนเนี่ยนะคะไม่ได้เป็นอะไร
ครับและอีกอย่างคือผมว่ามุมในการชนยังโชคดีมากที่รถกระบะคันนี้มาชนฝั่งขวาของรถเก็บขยะถูกต้องไหม
ไม่ได้อัดก๊อปปี้เข้าไปเต็มที่คนพนักงานที่เขากำลังยกถังขยะมา

ถ้าไปอัดก๊อปปี้เต็มตรงนั้นโอ้โหเสร็จเลยนะฮะ
เนี่ยแต่ดูข้างหน้ากระโปรงหน้ารถกระบะเห็นไหมคือมันยับเลยอะมันงอขึ้นมาแบบนี้ค่ะ
ก็ไปพุ่งชนท้ายรถเก็บขยะของเทศบาลเมืองอ่างศิลาอย่างแรง
แล้วคนที่ขับรถกระบะสีแดงเนี่ยนะคะ
เป็นทหารเกษียณอายุราชการ
คือพันโทสุรศักดิ์คำเสียงอายุ แปดสิบสาม ปี
ตัวคนขับกระบะแดงเนี่ยคุณผู้ชมดูสิคะ
ได้รับบาดเจ็บมีแผลแตกที่ใบหน้า
ส่วนพนักงานเก็บขยะสองคนเนี่ยนะคะก็คือนายมนตรีสง่างามอายุ ยี่สิบแปด ปี
นายมนตรีเนี่ยคือคนใส่เสื้อส้มยืนอยู่ข้างล่าง

ส่วนอีกคนนึงเนี่ยเป็นพนักงานที่อยู่บนรถเก็บขยะ
คือนางสาวเจรสุดประสงค์อายุ สามสิบห้า ปี

โดนกระบะพุ่งชนแล้วแรงมันกระแทกไงคะ
แต่สองคนนี้ยังให้สัมภาษณ์กับนักข่าวได้
ไม่มีบาดแผลไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนะ
แต่ใจตุ้มต่อมตกออกตกใจกับเหตุการณ์นะ
ก็ใครจะคิดล่ะว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในซอยสิบสี่ถนนมิตรสัมพันธ์
ตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีค่ะ
ทีนี้พอถูกชนแล้วเนี่ยนะรถมาชนแล้ว
ตัวคนเจ็บเนี่ยเขาก็บอกว่าตกใจ

บอกว่ารู้สึกตกใจที่จู่กระบะก็พุ่งมาชน
โชคดีที่ตัวผมไม่ได้เป็นอะไรมาก
ฟังพนักงานเก็บขยะทั้งสองคนค่ะ

มา แล้วล่วงลงมา

เราไม่เป็นไรเลยนะ ก็ไม่เคล็ดขัดยอกนิดหน่อยพี่เขากิ้งถังมาแล้วเรากำลังยกถังกันไง แล้วเลยกระเด็นตกลงมาถ้าถ้ารถเขาไม่อยู่เลยอะอาจจะเหยียบหนูได้ก็ได้

เพราะว่าเธอร่วงลงมาจากรถเก็บขยะ
แล้วมาอยู่ตรงข้างหน้ารถกระบะเลยเดี๋ยวดูจังหวะนะ
ถ้ารถกระบะมันยังมีแรงส่งนะแรงเร่งต่อนะ
อาจจะทับเธอเข้าไปด้วยซ้ำเนี่ยเห็นไหม
คุณเจรมาร่วงลงมาพยายามคว้าราวจับรถขยะแล้ว

แล้วก็ถามคุณเจรไงคะว่าเป็นอะไรมากหรือเปล่า
คุณเจรบอกว่าอุ้ยก็ได้รับบัตรเจ็บคือก็เคล็ดขัดยอกนิดหน่อย
แต่เอาจริงนะพอเธอตีรังกาลงมาเธอก็ยังดูยังทรงตัวได้
ยังใช้เข่ายันพื้นขึ้นมาได้อยู่นะคุณสืบสกุล
ซึ่งเธอก็บอกนะบอกว่าพวกเราเนี่ยนะพนักงานเก็บขยะ
ต้องทำงานแบบระวังระวังที่สุดเลยค่ะคุณผู้ชม
เปิดไฟแจ้งเตือนเปิดไฟขอทางตลอด
ทีนี้ก็ฝากถึงคนใช้รถใช้ถนนนี่ดูด้านหน้ารถกระบะสิ
รถเก็บขยะมันแข็งด้วยแหละ เออมันข้างหน้ารถกระบะก็เลยพังยับแบบนี้เนี่ยนะคะ เออครับ
เธอก็ฝากไปถึงคนที่ใช้รถใช้ถนนให้ระวังให้ขับขี่อย่างปลอดภัย
เวลาที่เจอรถเทศบาลกำลังทำงานเนี่ยชะลอหน่อยช้าหน่อย
เบื้องต้นเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คิดว่าสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้
อาจจะมาจากแสงที่มันแยงตาคนขับรถกระบะ
ก็เลยมองไม่เห็นวิสัยทัศน์ด้านหน้า
ทีนี้พอหลังจากเกิดเหตุแล้วอย่างที่บอกว่าคนขับกระบะเนี่ยนะคะ
คือมีบาดแผลแตกบริเวณใบหน้า
ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบุรพา
แล้วอาการดีขึ้นก็จะเรียกตัวมาสอบสวนรายละเอียด

คนขับกระบะก็สูงอายุมากแล้วนะ